หันไปเห็นเสื้อคุณมณฤดีเห็นสีแดงแบบนี้

อยากชิมถ้าเป็นลูกใหญ่ลูกโตไปแช่เย็นนิดนึงคุณผู้ชม

พูดขนาดนี้ค่ะเพราะว่าจะพาคุณผู้ชมไปชิมสตอเบอรี่
แล้วก็จะพาไปดูที่ดอกบัวแดงด้วยนะคะ
ดอกบัวแดงอยู่ที่จังหวัดหนองคายนั่นเอง

ตอนนี้ดอกบัวก็บานสะพรั่งแล้วค่ะ

ส่งผลดีมากเลยนะกับดอกบัวแดงที่วังบัวแดง
เพราะว่าบานสะพรั่งแบบนี้พื้นที่ก็ สองพันหกร้อย ไร่ค่ะ
ครอบคลุมพื้นที่สองตำบล
คือที่ตำบลปะโคแล้วก็ตำบลเวียงคุก

ช่วงนี้เนี่ยดอกบัววังแดงก็โผล่พ้นน้ำเป็นจำนวนมาก
แล้วก็ดูหนาแน่นกว่าช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาอีกนะ
โดยเฉพาะวังบัวแดงที่อยู่ในเขตของบ้านหนองบ่อ

ดอกบัวออกดอกแน่นกว่าบริเวณอื่นเลยค่ะคุณผู้ชม
ชาวบ้านเขาก็ช่วยกันทำโป๊ะเอาไว้กลางน้ำ
ให้นักท่องเที่ยวเวลาที่พายเรือมาถึงแล้วใช่ไหม

เก็บความสวยงามเอาไว้เป็นที่ระลึก
แล้วก็มีเรือประมาณสักสิบลำ
คิดค่าบริการคนละห้าสิบบาทค่ะ
ถ้าเกิดคุณจะเหมาเป็นลำก็ได้นะสองร้อยบาท
พาล่องไปชมวังบัวแดงอย่างใกล้ชิด

ระยะเวลาในการที่จะล่องเรือชมบัวแดงเนี่ย

ไม่ต้องห่วงค่ะคือเขามีเสื้อชูชีพ
เพื่อความปลอดภัยให้บริการอยู่ด้วย
แหมเห็นไหมสีชมพูแบบนี้นะ
ใส่เสื้อ สีเหลืองก็ได้ สีเหลือง
สีฟ้าไปตัด ก็ได้
ถ่ายรูปออกมานะสวยทีเดียว

จากดูดอกบัวไปแล้วค่ะคุณผู้ชม

ที่นี่เลยค่ะตลาดนัดเด็กดอย

ที่อยู่ในกระเช้าที่อยู่ในตระก้า

ค่ะนี่แหละเป็นการเปิดเทศกาล

สืบสารรักษาต่อยอดแนวทางพระราชดำริ

ในงานเขาก็จะมีน้องเด็กชาวเขาเผ่ามงค์

มาแสดงความสามารถมาเต้นโชว์บนเวที

เขาเอาสตอเบอรี่มาจำหน่าย

เป็นสายพันธุ์ที่กินแบบสดเลยนะ

คุณเอ้ยลูกใหญ่หวาน

แล้วก็ดูสิเอามาทำเป็นยำเอามาทำเป็นตำเนี่ย
ใส่พริกหน่อยใส่เกลือนิด

แล้วก็ยังสาธิตการทำส้มตำปลาร้าสตอเบอรี่ด้วยนะคะ

ส่วนสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทาน แปดสิบ เนี่ยนะคะ
ถือว่าเป็นสตอเบอรี่พันธุ์ที่กำลังเป็นที่นิยม
แล้วก็หาชิมได้ตามท้องตลาดค่ะ
โดยเฉพาะที่อำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่

เป็นแหล่งที่ปลูกสตอเบอรี่ใหญ่ที่สุดในไทย
หนูเอ๋ยอยากที่จะให้ส่งมาให้ป้าๆชิมกันบ้างมากเลยค่ะ อะ
ทางโครงการพัฒนาป่าป่าไม้ตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้าเนี่ยนะคะ
มีการซื้อพันธุ์มาทดลองปลูกภายในโครงการก่อน
พอได้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพ
แล้วก็ไม่เปลี่ยนไปจากสายพันธุ์เดิมแล้วเนี่ย
เขาก็เริ่มที่จะเผยแพร่ให้กับชาวบ้าน
ในชุมชนบ้านใหม่ร่องกล้าได้เพาะปลูกกัน
แล้วก็ให้ความรู้ด้วยนะระหว่างการดูแลรักษา
กว่าจะได้ผลผลิตออกมาแล้วก็จำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยว
ถ้าเกิดว่าท่านใดมีโอกาสก็ไปได้เลย
อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าอุดหนุนได้ค่ะ
เลือกซื้อได้ที่ตลาดนัดเด็กดอย
ถ้าเสาร์อาทิตย์ชุมชนก็จะนำผลผลิต
ผักผลไม้ที่ปลูกได้เองในท้องถิ่นมาจำหน่ายด้วยเช่นกัน